คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
ขับรถบนเส้นทางสบายใจ
แต่สักพักเจอนี่ เฮ้ย

คำถามเกิดขึ้นจะไปต่อหรือพอสังนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณฟังเพลงเพลิน เพลงในรถเขาเขาเปิดเพลงในรถแบบนี้เวลาขับจะได้ไม่ง่วง ก็เพลงมันเพลินเอาลองฟังหน่อยสิ
แต่ดูงูมันพันกันขยุยอย่างนี้

โอ้โหคนที่เขาขับรถไปเขาไม่กล้าขับต่อเลยสิ

ก็อยากจะดูแล้วแหละนะว่ามันจะพันกันจะสู้กันไปถึงไหนนะ
นั่นน่ะสิแล้วเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามันมา

อาจจะบาปได้ทำลายจิตใจสัตว์

คุณเห็นใจมันน่ะเนอะ
เห็นใจมันก็เลยปล่อยให้มัน มัดกันอยู่อย่างนั้น
เห็นบอกว่าเขาจอดอยู่อย่างนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะ
คุณจอดเป็นเพื่อนเขาไหมล่ะนิดนึงอะ

ไม่ต้องไปคิดหรอกครับว่ามันจะมาทำไอ้นู่นไอ้นี่อะไรกัน

หรือมันมาต่อสู้อะไรกัน
ห่างไว้แล้วรีบแจ้งกู้ภัยดีที่สุด
แต่ว่าเอาจริงถ้าเลี่ยงเบี่ยงไปได้ก็ไปนะคะ

กลางถนนกลางวันแสก

พูดง่ายว่าใจเขาใจเรา
เออเข้าใจเนอะเราเข้าใจดีจัง